มีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยนะเพราะว่ามิจฉาชีพทุกวันนี้
ทุกรูปแบบไม่เลือกเวลาด้วยที่พระนครศรีอุทยานะครับ
มีร้านขายของชำร้านหนึ่งมีแม่ค้าเขาก็อยู่ที่ร้านนี่แหละ
จักรยานยนต์คันหนึ่งมาจอดทำทีเป็นถามทางค่ะแล้วก็เอารู้ทางแล้ว
เดี๋ยวเดินเข้าไปซื้อน้ำหน่อยจังหวะเข้าไปนี่แหละนะฮะ
กระชากสร้อยเขาไปเลยนะครับแม่ค้าเขาพยายามตามนะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนร้ายเข้าไปแล้วนะครับ พอถูกกระชากสร้อยไป
แม่ค้าเนี่ยตามนะฮะพยายามจะเกาะรถจักรยานยนต์แต่หลุด

จนตามไม่ทันแน่แน่เธอก็วิ่งกลับมาโอ้โห
แล้วกล้องวงจรปิดที่ถนนข้างนอกร้านเนี่ย
จับไว้ได้หลายมุม แต่ว่าในร้านเนี่ย ค่ะ
บังเอิญกล้องเสียพอดีนะครับแต่ตรงนี้ก็เห็นชัดครับ
เห็นว่าเนี่ยอยู่คนเดียวก็แวะเข้าไป แม่ค้าร้านขายของชำนะครับ
กระชากสร้อยคอทองคำไปน้ำหนักสองบาทนะครับ
สองบาทนี่วันนี้นี่หกหมื่นนะ ใช่ค่ะ
แล้วโอ้โหคนคนหนึ่งเขาก็เก็บหอมรอมริบกว่าจะได้เงินซื้อทอง อะ ใช่ นี่ฮะ
คนร้ายเนี่ยฮะเผื่อใครเห็นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ
ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะร้านขายของชำร้านนี้อยู่ในชุมชน
หมู่บ้านรณชัยเก้าตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีธุยา ผู้เสียหายคือนางสาวนภาเพ็ญชู
ศรียิ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับนี่อีกมุมหนึ่งเข้าไปแป๊บเดียวฮะ
กระชากสร้อยเขาแล้ววิ่งออกมาเลย เธอก็พยายามวิ่งตามนะ
เกาะรถเลยนะ ไม่อยู่ฮะ คนร้ายเนี่ยเหมือนรถจะสะบัดหน่อยนึง โอ้โห ค่ะ
แต่ก็ยังขี่หนีไปได้ต่อใช่ไหมจังหวะนี้ปุ๊บเหมือนก็จะล้มหน่อย
แต่ไม่ล้มฮะ เธอพยายามวิ่งตามอีก นางสาวนภาเพลเนี่ยบอกว่า
ความจริงแล้วเธอทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะแต่ทีนี้เป็นช่วงวันหยุด
ก็เลยมาช่วยที่บ้านขายของชำเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้วันอาทิตย์
กำลังขายของอยู่ ผู้ชายคนนี้คนร้ายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มา
ยีนแขนยาว มิดชิดหมดใส่หมวกกันน็อกนะหมวกกันน็อกสีดำแบบครึ่งใบ
แต่ใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าด้วย มาถึงเนี่ยจอดหน้าร้าน
ทำทีเป็นถามว่านิคมบางปะอินไปทางไหนครับอืมนี่นะฮะ
เธอก็บอกเส้นทางว่าไปทางนี้ทางนี้ คนร้ายก็จอดรถแต่ว่าสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้นะครับ
ลงมาทำทีเป็นบอกว่า ขอซื้อน้ำอัดลมใส่ถุงหน่อย นี่นี่ฮะ ค่ะ
ให้ดูสองมุมเลยนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดตรงหน้าร้านเนี่ย
คนร้ายบอกขอซื้อน้ำอัดลมแต่ว่าเอาใส่ถุงให้หน่อยอืม
จังหวะเนี้ย ที่คนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาข้างในร้าน
เธอก็กำลังทำนู่นนี่นั่นอยู่กระชากสร้อยคอทองคำไปเลยครับ
น้ำหนักสองบาท กระชากไปจากคอแล้วก็เป็นไปตามภาพที่ท่านเห็น
เธอก็พยายามวิ่งตามอย่างสุดกำลังแล้วแต่สุดท้ายไม่ทันนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพบังปะอินครับ
หนูก็เลยหยิบน้ำแข็งใส่ถุงแล้วก็กำลังเทเทเทอยู่ตรงเนี้ยตรงโต๊ะ
แล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยหนูก็เทอยู่มือนึงจับถุงมือนึงก็จับขวดเท
แล้วแป๊บนึงเขาก็ดึงแล้วเขาก็วิ่งหนูก็ทิ้งของหนูก็กระโดดไปผลักเขา
เขาไม่ล้ม แล้วหนูก็เลยเกาะตูดมอไซค์เขาก็เลยเหวี่ยงหนู เกาะรถแล้วเขาลากค่ะ
ไม่ได้ค่อยสังเกตเท่าไหร่เพราะปกติก็มีคนมาถามทางแบบนี้บ่อยค่ะก็เลย
เออเห็นเขามาถามก็เลยบอกไป
นี่ฮะคือช่วงที่มาทำถามทางเนี่ยคงจะเป็นช่วงจังหวะที่ดูไปด้วย
สืบสวนตอนนี้ลงพื้นที่เร่งติดตามตัวคนร้ายแล้วนะครับ
กระจายกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีนะครับ
จากการสืบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ

เคยขโมยจักรยานยนต์มาแล้วคันหนึ่งแล้วเอาไปจอดทิ้งเอาไว้
แล้วก็ไปขโมยจักรยานยนต์อีกคันนึงเอามาใช้ก่อเหตุที่ร้านนี้นะครับ
ที่มาชิงสร้อยคอทองคำเขาเนี่ยกล้องวงจรปิดบันทึกทะเบียนรถเอาไว้ได้นะครับ
จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งร้อยสิบสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน
แปดกไก่พพสามห้าเจ็ดแปดกรุงเทพมหานครเผื่อใครพบเห็นนะครับ
ทางหน้าร้านเนี่ยเห็นภาพหมดแต่ว่าด้านในร้านเนี่ยกล้องเสียนะครับ
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะฮะถือว่าอุกอาจมาก ค่ะ
ภัยสังคมอย่างแท้จริงคนนี้ ค่ะ